ทีนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวบ้างค่ะเรื่องของดาราสาวอย่างสาวแพทริเซียกู๊ดนะคะ
ที่ไปเดินแบบในห้างแถวราชประสงค์แล้วก็ไปเจอโรคจิตคุณผู้ชม
เอาโทรศัพท์มือถือใส่ในรองเท้าเจาะรูจะแอบถ่ายใต้กระโปรงเธอค่ะ
บอกว่าช็อกมากเลยนะตกใจที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเจอมาก่อนเลย
แต่เรื่องนี้ก็ต้องไปถึงตำรวจเพื่อดำเนินคดีกันตามกฎหมายนะคะ
โดยนางสาวแพทริเซียทันชนกกูธนางเอกสาวชื่อดังพร้อมกับแฟนนุ่ม
พีชพัชระจิราธิวัฒน์เนี่ยก็ได้เดินทางเข้าแจ้งความที่
สอนอลุมพินีนะคะ หลังจากที่สาวแพทริเซียเนี่ยถูกผู้ชายคนหนึ่ง
เขาแอบอ้างว่าเป็นสื่อมวลชนนะคะเข้ามาในงานแสดงแฟชั่นโชว์
ที่ห้างย่านราชประสงค์เธอก็ไปออกงานนี้ไงคุณแพทิเซีย
แล้วผู้ชายคนนี้เขาซ่อนกล้องเอาไว้ในรองเท้า
แอบถ่ายใต้กระโปรงของนางเอกสาวอะค่ะ
แล้วพอหลังจากที่ให้ปากคำเสร็จสิ้นแล้ว
คุณแพทริเซียเขาก็มาให้สัมภาษณ์กับสื่อ

เพราะว่าเธอไปเดินแบบที่งานอีเวนต์งานหนึ่ง

ตอนแรกก็นึกว่าพี่เขาก็เป็นช่างภาพเป็นสื่อมวลชนตามปกติ

ทำไมผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาใกล้

เหมือนกับตะโกนถามขึ้นมาก่อนทำอะไรอะ
แล้วคุณแพทิเซียมองลงไปบอกว่าเห็นกับตาเลย
รองเท้าของฝ่ายนั้นมีรูอยู่
ก็เลยรีบแจ้งทางรอปภแล้วก็ทีมงาน

มีโทรศัพท์ที่อยู่ในรองเท้าด้วยนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงสาวแพทริเซียหน่อยนะคะ

ก็เห็นพี่ยิมยืนอยู่ก็มายืนด้วย
แล้วก็สักพักนึงก็เห็นพิม

ก็คิดว่าเป็นเพรสเป็นตากล้องธรรมดาทั่วไปเนอะก็เดินไปในงาน
แล้วเขาก็เดินมาใกล้แล้วพอเขามาใกล้มากค่ะ
หนูก็เห็นพี่ยิมบอกว่าเนี่ยทำอะไรอะ
แล้วเขาก็ค่อยถอยไปแล้วพอหนูก้มดู
หนูเห็นว่าในรองเท้าเขาอะค่ะมีแบบมีรูอยู่ในรองเท้าอะ
ถามเขาว่าทำทำไมนู่นนี่นั่น
เขาก็บอกว่าให้อภัยผมได้ไหมแบบผมขอโทษจริง
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งตอนนั่งรอคุณตำรวจค่ะ
เขาก็บอกว่า จะไม่ทำอีกแล้วแบบอย่าเอาเรื่องผมได้ไหมอย่างนี้ค่ะ ไม่ได้ว่าอาจจะไม่ใช่เราแค่คนเดียวที่โดน
เอ่อหนูว่าโดนกันหลายคนค่ะ
เพราะว่าหนูมีพี่คนหนึ่งที่เป็นตากล้องที่ก็ค่อนข้างสนิท
ซึ่งก็ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าคนนี้เคยแบบว่าถ่ายรูปใต้กระโปรงนิสิตหนูด้วย
แล้วเขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าคนนี้หรือเปล่าค่ะคือมีกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มในไลน์
เพื่อถ่ายรูปใต้กระโปรงผู้หญิงทุกคนไม่อาจจะไม่ใช่เป็นดารานักแสดงหรือคนสาธารณะ
แต่ว่าเขาถ่ายรูปใต้กระโปรงผู้หญิงแล้วก็เอาไปเผยแพร่ในไลน์กลุ่มของเขา
เนี่ยสาวแพทริเซียเขาก็ผวาแหละเขาบอกว่าถึงแม้ว่าหนูจะ save ตัวเองเป็นอย่างดีแล้ว
แต่พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็รู้สึกกลัวเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ด้านคนที่ก่อเหตุบ้างค่ะคุณผู้ชม ก็คือนายณัฐวุฒิวงศ์วัฒนากรชัยอายุ สี่สิบ ปีนะคะ
เขาก็รับสารภาพว่าเคยก่อเหตุเนี่ยแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงมาเนี่ยทำมาแล้วสองครั้ง
แต่ไม่ได้เอาไปขายเอาไปเผยแพร่อะไรนะจะถ่ายเก็บเอาไว้ดูเล่นเฉยเขาบอกแบบนี้
แล้วเวลาที่เขาก่อเหตุเนี่ยก็จะไปตามสถานที่ที่มีพวกดาราเอ่ยนักร้องเนี่ยไปร่วมงาน
แล้วจะใช้มือถือใช้ ไอโฟน เนี่ยนะคะใส่เอาไว้ในรองเท้ารองเท้าก็เจาะรู
จะได้เอารองเท้ายื่นไปเหมือนกับแอบถ่ายใต้กระโปรงค่ะ
แล้วก็เอาภาพนี้ไปดูไปสำเร็จความไคร้เขาบอกแบบนี้
แต่ตำรวจก็ยังไม่เชื่อหรอกว่าทำมาแค่สองครั้งก็เลยมีการคุมตัวไป
ค้นบ้านพักที่ย่านบางซื่อเพราะว่าคาดว่าน่าจะมีภาพของพริตตี้
ของดาราสาวอีกหลายรายเลยที่อาจจะตกเป็นเหยื่อนะคะ
แต่ตอนนี้คือตำรวจก็ยังไม่ได้แจ้งแหละว่าจากการที่ไปค้นบ้านพักเนี่ย
เจออะไรเพิ่มเติมของผู้เสียหายคนอื่นหรือเปล่า
แต่ก็มีการแจ้งข้อหาเบื้องต้นเลยนะคะก็คือข้อหาอาณาจารย์
แล้วก็จะคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปฝากขังต่อไปนะคะ